ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงฤดูการเกณฑ์ทหารของเหล่าคนในวงการบันเทิงไทยบ้านเรานะคะ

หนึ่งหนุ่มเนี่ยที่ปีนี้เข้าขอผ่อนผันก็คือนี่ค่ะ
แบงค์ฮอร์โมนหรือว่าน้องแบงค์ทิตินั่นเองนะคะ
ก็น้องแบงค์เนี่ยกับคุณแม่เดินทางไปยื่นขอผ่อนผันการเกณฑ์ทหารในปีนี้เป็นครั้งที่สามที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะจ๊ะ
เนื่องจากว่าติดเรื่องการเรียนอยู่ตอนนี้น้องแบงค์เขาเรียนอยู่ปริญญาตรีชั้นปีที่สี่
คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
นะน้องแบงก์ก็เลยบอกว่าหลังจากเรียนจบเดี๋ยวจะตัดสินใจอีกครั้งว่าจะลุ้นจับใบดำใบแดงหรือว่าจะไปสมัครเข้ารับใช้ชาติแต่ยืนยันว่าจะขอทำหน้าที่ลูกผู้ชายไทยอย่างแน่นอนค่ะ

ในอนาคตเขาอาจจะลุ้นจับใบดำใบแดง

วันนี้หมดเวลาแล้วจริงนะคะชมพูหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า
ว่าเราสองคนต้องไปแล้วนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ